เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ คนรักไดโนเสาร์ต้องถูกใจสิ่งนี้ค่ะ
เพราะว่าล่าสุดเจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้มีการพบรอยเท้าไดโนเสาร์กินเนื้อแห่งใหม่ในประเทศไทย
ในพื้นที่วนอุทยานภูแฝกของจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ซึ่งเป็นรอยเท้าไดโนเสาร์ที่คาดว่าน่าจะมีอายุนานกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านปีค่ะ
เจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์สิรินธรสำนักงานทรัพยากรธรณีเขตที่สองพร้อมด้วยนายดำรงศักดิ์ชูศรีทอง
ซึ่งเป็นหัวหน้าวรรณอุทยานภูแฝกนะคะ เข้าตรวจสอบค่ะ โดยการเดินเท้าเข้าตรวจสอบในอุทยาน เบื้องต้นนะคะ จากการสำรวจพื้นที่ดังกล่าว มีลักษณะเป็นลานหินขนาดใหญ่
มีรอยเท้าไดโนเสาร์ที่ค้นพบใหม่มากกว่า สิบ รอยด้วยกันค่ะ โดยมีการกระจายตัวอยู่บริเวณหินทรายนะคะ ซึ่งอายุมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านปี รอยเท้าไดโนเสาร์นี้นะคะ มีความยาวประมาณสัก ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ เซนติเมตร กว้าง สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด เซนติเมตร และคาดว่าน่าจะเป็นรอยเท้าไดโนเสาร์ที่กินเนื้อขนาดเล็ก ซึ่งตัวน่าจะสูงสัก สอง เมตร ยาว ห้า เมตร
ค่ะ ถือว่าเป็นการค้นพบรอยเท้าไดโนเสาร์แห่งใหม่ของประเทศไทย ซึ่งรอยเท้าไดโนเสาร์แห่งนี้นะคะ อยู่ในพื้นที่วนอุทยานภูแฝก ห่างจากจุดเดิมที่เคยมีการค้นพบรอยเท้าไดโนเสาร์ ซึ่งจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่มีการเจอรอยเท้าไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ห่างออกมาสักประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ในอนาคตทางเจ้าหน้าที่จะมีการเตรียมพื้นที่แห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวศึกษา
แล้วก็ป่าไม้ได้มีการขอความร่วมมือจากประชาชน
ชาวบ้านในพื้นที่ร่วมอนุลักษ์พื้นที่ป่าไม้ผืนป่า
ตลอดจนดูแลป้องกันไม่มีการลักลอบตัดป่าไม้
เพื่อคืนสิ่งดีๆให้กับสิ่งมีชีวิตในผืนป่านะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ